ครับอีกหนึ่งสถานที่ที่อยากจะพาไปก็คือที่จังหวัดตรัง
ไปดูความแข็งแกร่งแข็งแรงของผู้สูงอายุกันหน่อย
เขาจัดงานเป็นงานมหากรรมสุขภาพผู้สูงอายุตำบลในควรนะครับ
บรรยากาศสนุกสนานมากเลยทีเดียวเชียว

เขามารวมตัวกันที่นี่นะครับที่สนามกีฬาโรงเรียนบ้านทุ่งหนองแห้งตำบลในควรอำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรังครับ
มาร่วมงานมหากรรมสุขภาพผู้สูงอายุตำบลในควรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ทางตำบล
เขาจัดขึ้นเพื่อให้เหล่าบรรดาผู้สูงอายุนะมาร่วมกันดูแลสุขภาพ

ในงานเขามีกิจกรรมเพื่อสุขภาพเยอะแยะมากมายนะครับตั้งแต่การอบรมให้ความรู้จัดบูธในเรื่องของสุขภาพ
ไปจนถึงการโชว์การแสดงดนตรีและการไล่รำ
นี่ดูเขารำกัน
โอ้โยกย้ายใส่สะโพกนะบรรดาแม่นะ
เรียกได้ว่ามารวมกันครั้งนี้มาเป็นพันเป็นหมื่น

ยุอะครับ แต่ละคนก็
แต่ว่าสังเกตไหมว่าแข็งแรงทุก
ยกย้ายใส่สะโพกกันแบบออกสเต็ปโอ้โหลืมวัย
กันเลยทีเดียว คุณใบตองคุณนิวนาว

เห็นที่เขาแข่งกันอยู่ลำกันอยู่นี่คืออะไรรู้ไหม

นี่คือกิจกรรมการประกวดแข่งขันตำสามวัย

วัยสดวัยใสและวัยสว
โอ้โหสวก็คือ

ผมอยากจะให้ดูช่วงของการแข่งขัน
ว่ามันขนาดไหน
ขอเพลงหยัง
โอ้โห มันไหมล่ะ

แต่ละคนโอ้โหโยกย้ายสายสะโพกสุดฤทธิ์สุดเด็ดจริงนะครับ
บอกเลยกลับบ้านไป

คุณจิตใจแจ่มใสเบิกบานอายุยืนยาวสุขภาพแข็งแรง แล้ว

เนี่ยคุณผู้ชมมาฝากให้ดู
ได้เจอกับคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณยาย
แล้ววันนี้เราก็ถามไปอยากจะเอาอะไรไปฝากป้าดี
ถ้าคุณจะไปหาคุณป้าคุณจะเอาอะไรไปเนี่ย
คุณผู้ชมส่งมาเลยเอาผลไม้ที่ปลูกไว้ไปฝากคุณป้านะคะ

คุณป้าอาจจะทำสีผมอะไรอย่างนี้

นี่คุณพานีบอกว่าเอาความรักความห่วงใยไปฝากคุณป้า
ดีมากมีเอาพระพุทธบูชาไปฝากด้วยนะคะ
ดีค่ะบางคนก็บอกเอาเลขบัญชีไปฝากเลยค่ะ
ใครจะเอาอะไรไปฝากผมก็ยินดีด้วยหมด
แต่มีอยู่ข้อความหนึ่งผมไม่อยากให้ทำ อะไร
มีคนคนหนึ่งส่งมาบอกว่า
จะเอาเมียน้อยของลุงไปฝากป้า

ป้าก็จะฝากมาเหมือนกัน ฝากอะไร
ฝากสากฝากอะไรกลับมา